แม่ขายที่ขายสลากที่แพร่บนระงมเลยค่ะระทมใจที่สุด
ตั้งแต่ยึดอาชีพนี้มาเลยนะคุณ หนึ่งพัน ใบขายได้แปดใบ
แม่ค้าพ่อค้าถามว่าแล้วจะเอาอะไรกินแล้วจะเอาอะไรกิน
นี่ค่ะเป็นความเดือดร้อนนะคะทั้งที่ว่ากลุ่มนี้
ก็เป็นกลุ่มหนึ่งในสี่กลุ่มแรกที่จะได้รับเงิน ห้าพัน บาทจากรัฐบาล
แต่บางคนก็ยังไม่ได้ค่ะนี่คือความทุกข์นะคะ
เราเลยต้องมีการนำเสนอข่าวค่ะคุณผู้ชมคือตอนเนี้ย
มันมีคนขายแต่ไม่มีคนซื้อแปลว่าขายไม่ได้ขายไม่ได้
เขาจะเอาเงินมาจากไหนนะคะเราไปถาม คุณสมิทธพงติกร
บอกว่าตัวเขาเองขายสลากินแบ่งรัฐบาลมา ยี่สิบหก ปี
ยึดอาชีพนี้มาค่อนคนแล้วค่ะแล้วได้โคต้ามาแปดร้อยใบ
งวดก็จะขายเกลี้ยงขายหมดตอนนี้รัฐบาลเลื่อนออกไป
ก็คือจะไปออกสลากินแบ่งรัฐบาลวันที่สองพฤษภาคม
เลื่อนออกไปแบบนี้ลูกค้าก็หายเกลี้ยงลูกค้าก็เลื่อนซื้อเหมือนกัน
คนที่เคยสั่งจองก็โทรมายกเลิกโทรมาแคนเซิล
ส่วนนายธนชัยศรีสวัสดิ์เจ้าของแผงใหญ่หน้าบิ๊กซี
ที่แพร่บอกว่าปกตินะสลาก หนึ่งพัน ใบขายได้
ตอนนี้คุณคุณเดาสิขายได้เท่าไหร่ พันใบขายได้แปดใบ
รออีกหลายวันจนถึงวันออกสลากก็ไม่รู้ว่าจะขายได้อีกกี่ใบนะคะ
ลูกค้าหายหมดพอพิษโควิดมาพิษเศรษฐกิจเคียงคู่กันมา
ชาวบ้านไม่มีรายได้ไม่มีใครซื้อค่ะ
คนที่จะมาซื้อรายวันเป็นลูกค้าประจำก็ไม่มีใครซื้อเลย
ช่วงนี้คนที่มาสั่งจองก็ยกเลิกหมด เขาเสนอมาเขาบอกว่าอันที่จริง
รัฐบาลไม่มีความจำเป็นต้องเลื่อนเวลาในการออกผลสลากินแบ่งรัฐบาล
เพราะคนที่เคยซื้อเขาก็ซื้อพอเลื่อนออกไปแบบนี้
กำไรที่ได้ไม่กี่บาทก็ไม่มีค่ะแต่ว่าทุกวันนี้ก็ต้องกินต้องใช้
ครอบครัวเอ่ยลูกเอ๋ยเดือดร้อนกันหมด ดีหน่อยว่าช่วงนี้ปิดเทอม
ทุกคนก็พากันประหยัดนะค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายให้ลูกไปโรงเรียน
ก็อาจจะไม่ต้องจ่ายส่วนนั้นอีกแผงหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
แผงใหญ่มากที่บ้านนาแหลมแล้วก็แผงนี้มีคนถูก
ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งบ่อยด้วยแม่ค้าเองก็เคยถูกนะคะ
บอกว่า อย่าให้พูดเลยอย่าให้บอกเลยปีนี้ระทมใจที่สุด
สลากที่สั่งซื้อมาห้าสิบหัวเพิ่งขายได้ สามสี่ ใบ
มันเกิดอะไรขึ้นอยากร้องขอรัฐบาลงวดต่อไปช่วยหน่อยได้ไหม
ไม่ต้องเลื่อน ไม่ต้องเลื่อนการออกผลรางวัล
มันก็เป็นดาบสองคมนะเลื่อนกับไม่เลื่อนเนี่ย
คือถ้าเกิดว่าไม่เลื่อนก็ไปรวมตัวกันแพร่ระบาดของโรคมันก็อาจจะ

กันอีกสักครั้งแล้วกันนะคะสำหรับมาตรการเกี่ยวกับผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยนะคะ